ตรกรเขานำต้นไม้จากท้องนามาทำแบบไม้บอนไซขาย
เขาบอกสร้างรายได้อย่างงามทำยังไงไปดูกันหน่อยจ้า

บ้านเลขที่เก้าหมู่สิบสามบ้านบุตาดนะ
เขาเพาะบอนไซจากงานอดิเรกสู่งานประจำแล้ว

โอ้โหมันสร้างรายได้ดีมาก
ต้นหนึ่งกระถางหนึ่งบางทีนะทำดีสวย

คุณวิไลบอกว่าเดิมทีนี้อาชีพก็คือทำนา
เปิดร้านขายเนื้อย่างแล้วก็ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้
แต่ภาวะเศรษฐกิจช่วงโควิดสิบเก้าระบาด

ปัจจุบันกระแสปลูกต้นบอนสีมาแรงช่วงนั้น

บอนสีเขาดูแลกันยังไงเลี้ยงยังไง
ต่อมาก็รู้สึกชอบเริ่มสนใจ

เริ่มจากการขุดตัดต้นไม้ที่อยู่ตามไร่ตำนาก่อนอย่างเช่นต้นมะขามต้นตะโกต้นฝรั่งขี้นกเนี่ยเอามาลองปลูกต่อขาย

ยังไงให้มันออกมาสวยงาม
เลี้ยงไปเลี้ยงมาบอนไซค์เต็มบ้านเลยจ้ะทีนี้

การทำไม้บอนไซค์เนี่ยมันก็มี สามสิบถึงสี่สิบ แบบเลยนะคุณ
มันเยอะมากนะคะแต่ละแบบมันก็ยากง่ายแตกต่างกันออกไป
คุณดูเห็นไหม เขาดูวิธีการทำให้ดูนะว่าดัดยังไงยังไงให้มันเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยนะคะคือเขาเนี่ยถนัดการดัดบอนไซ
การทำบอนไซต์แบบบิดหรือว่าแบบเกลียว อันนี้แบบเกลียวเห็นไหมแบบบิด
อนไซค์แบบบิดคือบอนไซค์ที่เป็นต้นแล้วดัดให้โค้งเป็นรูป
หรือลำต้นบิดเป็นเกลียวคุณนึกออกเป็นเกลียวออกใช่ไหม
ก็ดีเออเห็นไหมรากเนี่ยมันจะใหญ่เปลือกหยาบแตกสะเก็ด
กิ่งก้านจะต้องบิดงอให้รูปแบบมันสมดุลกับลำต้นด้วยนะ
เออสำหรับราคาดีกว่า
ราคาต้นบอนไซจริงก็มีตั้งแต่เริ่มต้น
สำหรับใครที่สนใจอยากลองทดลองเลี้ยงเนี่ย

หลักร้อยเริ่มต้นเนี่ยถูกหน่อยก็คือหลักร้อยบาทเลย

อยู่ที่ประมาณสี่ถึงห้าหมื่นบาทจ้า คุณพี่เขาใจดีนะ
ใครอยากจะเข้ามาขอศึกษาดูงานเลือกซื้อ

หรือว่าจะไปเยี่ยมชมผลงานทางเฟซบุ๊กนะ
เฟซบุ๊คเขาชื่อนี้นะประนอมบังลังเห็นไหม เฟซบุ๊กนี้นะแต่คุณพี่
ชื่อพี่วิไลนะแต่เข้าเฟซบุ๊คอย่าสับสน
ถ้าใครสนใจเพาะไม้บอนไซค์เลี้ยงบอนไซค

อันใหญ่เนี่ย ค่ะไว้ดิฉัน
กลับบ้านที่ขุขันเดี๋ยวจะไปดูของจริงเออไปดู

ไปซื้อมาเลี้ยง เอออยากได้ไหมเดี๋ยว

ซื้อมาให้คุณชนะฝากด้วย ไม่ค่อยแล้วตอนนี้ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่อยากอยากอยู่เฉย